สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เมื่อวานนี้เราคาดการณ์สถานการณ์ฟ้าฝนที่มีการประกาศเตือนไปจนถึงวันที่หนึ่งเดือนหน้านะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับสภาพอากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
มาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากวันที่หนึ่งไปแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ตลอดทั้งอาทิตย์หน้านั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ต้องระวังอะไรกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับปัจจัยหลักๆที่มีผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา
ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับที่พัดมาจากมหาสมุทรอินเดียข้ามมาในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเข้าสู่ศูนย์กลางพายุตรงนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้เองพายุลูกนี้ก็ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยนะครับ
แถวญี่ปุ่นใครจะไปญี่ปุ่นก็ต้องระวังกันหน่อย
แน่นอนครับพายุลูกนี้ก็จะหมดบทบาทกับกระแสลมเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับหลังวันที่หนึ่งเป็นต้นไป
ดังนั้นหลังวันที่หนึ่งครับกระแสลมก็จะเบาบางลงคลื่นก็จะสงบลงฝนก็จะลดลงนะครับ
แต่ยังไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าในช่วงประมาณวันที่สามวันที่สี่ครับ
จะมีการก่อตัวของพายุอีกหนึ่งลูกก็จะทำให้ลักษณะสภาพอากาศจะคล้ายกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงหลังกลางสัปดาห์นะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนนะครับจะสังเกตว่าสีชมพูครับคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝน
จะพบว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับฝนส่วนใหญ่นั้นก็จะค่อยลดลง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทยส่วนนี้ตอนบนนะครับ
ยังคงมีโอกาสการเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
สังเกตว่าฝนจะมีการเคลื่อนตัวเป็นแนวพาดผ่านบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ตามลักษณะการเคลื่อนที่ของความชื้นที่มาพร้อมกับกระแสลมนะครับ
ก็จะทำให้ตอนกลางสีชมพูค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
คำนวณต่อไปเรื่อยก็จะพบว่าฝนค่อยจางหายไปแบบนี้นะครับ
หลังวันที่หนึ่งแต่ว่าในช่วงประมาณวันที่สามวันที่สี่ครับ
จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่มนี่นะครับ
แถวบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเป็นผลพวงมาจากพายุอีกหนึ่งลูก

เหนียวนำทำให้เกิดลักษณะของฝนตกมาในเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ในช่วงประมาณหลังวันที่สี่เป็นต้นไปนะครับแน่นอน
ประมาณช่วงหลังวันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงเสาร์อาทิตย์หน้า
ก็คงเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาครับที่ต้องระวังเรื่องฟ้าฝน
รวมไปถึงคลื่นก็อาจจะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่ง

ดังนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องก็คงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ